จากช่วงที่แล้วคุณน็อตและคุณยายอุสาได้ไปปรุงเมนูหมี่กรอบผู้ว่ากันมาแล้ว
ช่วงนี้ตามขึ้นโต๊ะไปนั่งชิมกันบ้างดีกว่าค่ะ
เพราะได้ข่าวว่าคุณยายได้เตรียมเมนูสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
เมนูเส้นอนาชาติที่ขึ้นชื่อขายดีอีกจานให้อีกด้วย

ให้มีรสเปรี้ยวขึ้นก็บีบมะนาวแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องบีบเพราะรสมันจัดอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ รสมันจัดอะไร เดี๋ยวขอลองชิม ก่อนแบบไม่บีบก่อนเนอะ ลองดูนะ อืม รสจัดจ้านมากคุณแม่มันกินเข้าไปข้างล่างมันจะ หวานก่อนนะ
ของมันในด้านรสชาติมันจะเป็นยังไงคุณแม่ ส้มซ่าเนี่ยมันจะช่วยเวลาทานแล้วกลิ่นมันจะหอมแล้วมัน มันเป็นเอกลักษณ์ของหมี่กรอบเลยอะค่ะ ค่ะสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลค่ะ ตอนนี้ก็มีเมนูแนะนำด้วยอันนี้อะไรคุณแม่ครับ ก็เป็น
อาหารที่พัฒนาขึ้นมาแล้วเป็นรุ่นใหม่หน่อย
ของร้านนี้ ของร้านนี้นะฮะ ร้านนี้คือ
เนี่ยก็จะขายอาหารไทย แบบรสชาติดั้งเดิม แล้วก็จะมีในส่วนของร้านกาแฟด้วย ใช่ค่ะ ค่ะ กาแฟ

สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ นี่ก็เกือบเกือบสองปีแล้ว เป็นไงบ้างลูกค้าจากร้านเก่ากับร้านใหม่เนี่ย
ตอนนี้ลูกค้าจากร้านเก่าตามมาหมดอย่างเป็นกรุ๊ปใหญ่อะไรอย่างนี้ก็มา
และลูกค้าที่เป็นขาประจำขาอะไรก็รู้จักมากขึ้น
รู้จักมากขึ้นจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านอาหารคุณแม่เป็นคนเริ่มหรือใครเป็นคนเริ่ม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
จะมีป้ายบอกอยู่เย็นทางวิ่งเข้าไปหัวหินจากกรุงเทพไปหัวหิน
คือก่อนเข้าอุโมงค์จะถึงร้านเราก่อน

จากอาหารที่อยู่ตรงหน้าแล้วแล้วก็มัสมันไก่สูตรโบราณแล้วเนี่ย
มีเมนูโบราณอะไรอีกที่คุณจะมาลิ้มลอง?

ถาม ลองทานดู ก็มีประมาณนี้ก็จะมีอาหารไทยหลากหลายนะครับ

แล้วค่อยเดินทางกันต่อนะ ครับ แล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากรายการนี้ก็เราจะลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะค่า สิบเปอร์เซ็นต์นะถ้ามาจาก รายการ
อาหารแบบชาววังดั้งเดิม

มาตามรอยรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง คุณยายอุตสาก็ใจดีใจดีมอบส่วนล
ค่าอาหารให้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้ง
อ้าวอาหารอร่อยแถมบรรยากาศดีแบบนี้รออะไรกัน
อยู่ล่ะคะ ลุยโลดเลยค่ะคุณผู้ชมอะสตาร์ทเครื่องออกจากบ้าน เอ้ยไม่ได้สิ
ต้องดูร้านต่อไปกันก่อน มาเที่ยวหัวหินแล้วเกิดอยากจะทานเมนูเส้นง่ายๆอ
อร่อยเราแนะนำให้ไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นรัตมา ที่ซอยแนบเคหาสน์หัวหิน ห้าสิบเอ็ด กันค่ะ เพราะณ
เวลานี้ทุกคนต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่รสชาติอร่อยเลอค่ะ
ในราคาจับต้องได้มากที่สุด แต่เขานะคะจะมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ร้านนี้
เป็นเจ้าดังขายดิบขายดีให้ลูกค้าติดใจได้ขนาดนี้
ตามนักเล่าเส้นของเราไปลุยกันเลยจ้า
สวัสดีครับ คุณแบงค์นะครับ อายุเท่าไหร่นะ สวัสดีครับครับ สามสิบห้า
สามสิบห้าเองเป็นเจ้าของร้านของตัวเองแล้ว ครับผม
กับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ ระตมา แปลว่าอะไรอะ ครับ ครับ
จริง ๆ มันมาจากรัฐนะครับ แต่รัฐตมาแต่ตอนไปขอทะเบียนพาณิชย์ไปขอผิด
อ้าว ก็เลยใช้มาตลอดครับ มันเป็นชื่อของดอกไม้ แล้วทำไมต้องรัตมา
เป็นคอนเซ็ปต์ของร้านที่เป็นลายดอกไม้ครับ อ๋อดอกไม้ชื่อรัตมา
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับปีนี้ปีที่ห้าครับบอกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
เป็ดพะโล้เจ้าดังของหัวหินเลย ก็ได้รับความนิยมครับตอนนี้
จุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมถึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
จริงผมขายอาหารก่อน ทีนี้ทำมาประมาณหกเจ็ดเดือน ครับ
ลูกค้าไม่ค่อยเข่าเลยกลางวัน ก็เลยแบบนึกอยากจะทำอะไรที่แบบ อืม
ให้คนเข้าถึงง่ายง่ายครับก็เลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดของสูตรที่บ้านมา
อันนี้เป็นสูตรตั้งแต่ที่บ้านเลย ใช่แต่ว่าเราเคยขายมานานแล้ว
แต่เราไม่ได้ทำต่อ อยู่ที่บางมดครับ ขายอยู่ที่ไหน อ๋อที่กรุงเทพ
ใช่ ใช่ กรุงเทพคือเติบโตกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็จำได้ว่า
ที่บ้านเนี่ยเคยทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ ก็เลยแบบเออมาลองทำดูซิว่า ครับ
ว่ามันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้รับความนิยมครับ ปรากฏว่า
ทำตั้งแต่แรกก็ได้รับความนิยมเลยเหรอก๋วยเตี๋ยวเป็ด คือคนบอกต่อกันเร็วอะครับ
อืมแล้วก็เข้าถึงง่ายครับราคาห้าสิบบาทลองได้ครับ
มันลองได้ไงมันไม่แพงใช่ไหม แล้วร้านก็แบบเออผมว่านั่งสบายนะ
อะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศร้านมันเหมือนร้านกลางคืนมากกว่ากลางวันนะใช่
ตอนแรกตั้งใจอย่างนั้น อ่าความฝันของเด็กวัยรุ่น ตอนแรกตั้งใจอย่างนั้น
แต่เราก็อยากจะได้ไอ้นี่ด้วยอยาก เราอยากได้กลางวันด้วย อ่า อ่า อ่า
ได้ข่าวมาว่ามีประสบการณ์การทำอาหารมาก่อนที่มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยซ้ำ ใช่ครับ
คือยังไงครับ มีช่วงหนึ่งที่ว่าเราเรียนจบก็ ไม่รู้จะทำอะไร ครับ อืม
ก็ขายของอยู่ที่แถวแถวบางมดอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนกัน แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า ครับ
เออลองไปไปหาประสบการณ์ดูเขาก็เลยส่งไปที่ออสเตรเลียครับ
ทำอะไรครับ ทำอะไร ไปอยู่ที่ซิดนี่ไปทำงานครับ
เรียนภาษาด้วยไปทำงานด้วย ก็ที่นู่นผมไปเป็นเชฟ อ่าฮะ
ไปไปที่นั่นเราก็ไปอยู่พวกร้านอาหารไทย สุดท้ายกลับมาตามความฝันตัวเอง
ใช่ครับอยากมีร้านก็เลยมาตั้งเป็นร้านอาหารใช่ก็เลยอยากมาอยู่
แล้วอยากมาอยู่หัวหินก็เลยก็เลยมา แน่นอนว่าการจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จทุกคนครับก๋วยเตี๋ยวเราขายดีขนาดนี้
จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเราอยู่ที่ไหน จริงจริงผมใส่ใจนะครับใส่ใจเพราะว่าผมเป็น
พี่ก็พูดว่าใส่ใจเหมือนกัน เอาจุดเด่นจริงๆเออ ผมเป็นคนชอบกิน ของดีอะ
อย่างบะหมี่เนี่ยผมต้องขึ้นกรุงเทพทุกอาทิตย์เพื่อไปซื้อ
ใช้บะหมี่เยาวราช บะหมี่ต้องเอามาจากกรุงเทพเอามาจากเยาวราชเลย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วอย่างพวกเครื่องเทศที่เราจะใส่เนี่ย ต้นกำเนิดเลย เลย
ครับไม่มีการลดต้นทุน คือใส่เต็มที่ เราก็ต้องเอาที่มันแบบดีที่สุดที่แบบว่า
เออมันที่ว่ามันโอเคนะผมไม่ได้พูดถึงว่ามันดีแบบขวดละสามสี่ร้อยมันก็ไม่ใช่
อ่าแต่มันก็ดีในระดับที่แบบมันควรจะดีอะคือเราเลือกของที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้แหละ
ใช่ไหม ใช่ครับอะอยากจะรู้แล้วขอบุกเข้าไปในครัวนะเชิญครับไปดูว่าเราใส่อะไรบ้างสำหรับก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ของเรา
เชิญครับ ไปเลยครับคุณแบงค์ครับ โอ้โห เรื่องราวจุดเริ่มต้นการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดรัตมาเจ้าดังก็เป็นแบบนี้นี่เองล่ะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ขอพักเดี๋ยวเดียว แล้วกลับมาฟังเคล็ดลับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นแสนอร่อยกันต่อ อย่าลืมมาดูกันนะจ๊ะ